คุณผู้ชมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางการเมืองนะคะ

หีบแล้วก็ปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รายงานข่าวบอกว่ามีผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย
ฉีกบัตรเลือกตั้งด้วยทำผิด กฎหมายเลือกตั้งด้วย
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดไร่ขิงนครปฐม

สำหรับการเลือกตั้งซ่อมในเขตห้าจังหวัดนครปฐมครับ
ซึ่งระหว่างนี้ครับอยู่ระหว่างการนับคะแนนรายหน่วยครับ
ก่อนจะส่งผลคะแนนทั้งหมดไปยังสถานที่นับคะแนนที่กรกตได้จัดเตรียมไว้ครับ
ขณะที่ยังมีรายงานครับว่าก่อนหน้านี้ที่หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้
มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งฉีกบัตรเลือกตั้งเนื่องจากเกิดการเข้าใจผิดครับ
การเลือกตั้งซ่อมในเขตห้าจังหวัดนครปฐมครับ
ตอนนี้ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการครับ
หลังจากที่ตลอดทั้งวันมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคัก
เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของพักการเมือง
เข้าไปทำหน้าที่สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรในสภาครับ
สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่สิบห้าโรงเรียนวัดท่าพูด
มีรายงานว่ามีผู้มาลงคะแนนเสียงเป็นผู้สูงอายุวัย แปดสิบสอง ปี
ฉีกบัตรเลือกตั้งครับหลังจากที่เข้าไปลงคะแนนในครูหา
ออกจากโรงพยาบาลมีอาการหลงลืม
โดยคิดว่าต้องฉีกบัตรเลือกตั้งตามรอยปรุ
ที่มีไว้สำหรับให้พับครับ
ซึ่งหลังจากการสอบปากคำของตำรวจสถานีตำรวจภูทรโพแก้ว

เพราะสอบสวนแล้วเกิดจากอาการป่วย
แต่กรรมการประจำหน่วยจะต้องส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งใหญ่
เพื่อพิจารณาตามกฎหมายว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ครับ
และในช่วงเวลาก่อนจะมีการเริ่มนับคะแนนรายหน่วยครับ

กระจายกันลงพื้นที่เพื่อติดตามการนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งสำคัญ
รวมทั้งจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ก่อนหน้านี้ครับนายชัดชัยจันทรายศรีกรรมการการเลือกตั้ง
มาตรวจดูความพร้อมของสถานที่ที่เป็นจุดรวมผลคะแนน

ซึ่งใช้อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชาวัดไร่ขิง
โดยเมื่อเดินทางมาถึงก็ได้ประชุมร่วมกับนายเมธาศิลาพันธ์รองเลขาธิการ

เพื่อรับฟังแนวทางปฏิบัติในการรวมคะแนน
กำชับให้ดูแลการดำเนินการของเจ้าหน้าที่

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัดปันธการคล้ายคึง
โดยมีการดำเนินคดีกับร้านค้าสามร้านครับที่ฝ่าฝืน
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาที่อยู่
ระหว่างห้ามจำหน่ายตามกฎหมายเลือกตั้ง
พร้อมจัดชุดตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก
ระหว่างการนับคะแนนแต่ละหน่วยเลือกตั้งด้วยครับ
ขณะที่พักอนาคตใหม่ครับได้มีการส่งข้อมูลให้กับผู้สื่อข่าวทางแอปพลิเคชันกลุ่มไลน์ของพรรค
ว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนส่งคลิปเกี่ยวกับพฤติกรรมของชายคนหนึ่ง
เดินเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งและบันทึกภาพวีดีโอหันมาที่ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในคูหาครับ
และกล่องหย่อนบัตรด้วยครับรวมถึงเดินเข้าไปยืนด้านหลังกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ซึ่งภายหลังได้รับรายงานว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ซึ่งไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับกรกตจะใช้เวลาตรวจสอบผลคะแนนทั้งหมด
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหมือนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับ
และคาดว่าจะมีการประกาศผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้ก่อนเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับ
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่สิบห้าโรงเรียนวัดท่าพูดครับ ขอบคุณคุณครินแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคาดว่าผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยน่าจะทราบภายในเที่ยงคืนนี้นะเดี๋ยวต้องรอ ลุ้นนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ย พื้นที่เขตห้านครปฐมจะเป็นของใครนะ ค่ะ พรรคอนาคตใหม่จะได้ไปไหม